คั่วไก่เจ้าดังว่ากันว่าความอร่อยเนี่ยติดลิ้น

ส่วนความหอมเนี่ยโอ้โห
จมูกเป็นความหอมของเตาถ่าน
ไม่ธรรมดาซะแล้วร้านนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามเลยในช่วง

มันต้องเอาอาชีพเก่าของแม่มามาช่วยแล้วแหละ

ให้แห้งกรอบนอกนุ่มในมันจะมีกลิ่นหอมของเตาถ่านอะไรอย่างนี้ค่ะ
กินแล้วอร่อยอะไรประมาณนี้ค่ะหอมเตาถ่านนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่นีนะคะ เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เจ๊เคงสวนมะลิค่ะ
คือเดิมทีร้านคั่วไก่จะอยู่สวนมะลินะคะแล้วเจ๊เข่งนี่เป็นชื่อของแม่
พอดีพี่ได้ซื้อที่นี่ไว้หม่อมม้ากับพี่นีก็เลยมาขายที่นี่แทนนะคะ
คือเดิมทีหมาม้าก็เป็นลูกสะพ้ายคนจีนอะเนาะ
พอแต่งเข้ามาก็ต้องมาช่วยอาเจกอาเจกนี่ก็จะเป็นเจ้าของร้านคั่วไก่ก่อน
อาศัยเป็นลูกมือได้สักระยะหนึ่งแล้วม้าก็อยากจะออกมาทำเอง
ร้านเราก็จะมีคั่วไก่นะคะเป็นคั่วไก่แห้งคั่วไก่อบออนเซน
ไก่แห้งนี่จะเป็นสูตรดั้งเดิมของของคั่วไก่สวนมะลิเลยนะคะ
มันก็จะออกเส้นเกียมมีความหอมของเตาถ่าน
แต่ช่วงที่ขายคั่วไก่แห้งลูกค้าก็อยากกินรสชาติแบบแปลกใหม่อะค่ะ
อยากมีไข่ดาวอยู่บนก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้
ม้าก็เลยคิดสูตรว่าคั่วเส้นแล้วก็ตอกไข่ฝาอบ

มันก็จะนัวเวลาคลุกแล้วมันจะมีไข่เยิ้มออกมาค่ะ
มันก็ได้รสชาติฟินอีกแบบนึงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ค่ะ
ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สมะลิเจ๊เค็งด้วยค่ะ

ส่วนสาขาที่สามก็อยู่ยศเสแถวโรงพยาบาลหัวเฉียวอะค่ะ
ถ้าสนใจรสชาติติดใจรสชาติสาขาไหนก็แวะสาขานั้นได้เลยนะคะ
เราเต็มใจบริการเต็มที่ค่ะ